ไฟไหม้อาคารเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ

ไปดูเหตุการณ์ในช่วงนี้กันหน่อยครับ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นเพลิงไหมฮะ

ที่โรงเรียนบ้านห้วยขอนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ
เพลิงลุกไหม้อาคารสามของโรงเรียน
ซึ่งเป็นอาคารไม้เก่าอย่างรุนแรงครับ
ครูและก็นักเรียนที่ไปโรงเรียนแล้ว

เพราะดีที่ไม่มีนักเรียนและครูบาดเจ็บ
โดยทางโรงเรียนได้ให้เด็กเดินทางกลับบ้านทันที
ขณะที่เกิดเหตุนี้ดูสิผู้ปกครองบางคน

ก็ต้องจูงลูกหลานกลับบ้านทันทีนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีนักเรียนกำลังจะล้างห้องน้ำครู
แล้วได้กลิ่นไหม้มาจากห้องสหกร
จากนั้นครับเห็นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

แต่เนื่องจากเป็นอาคารไม้เก่า

แล้วก็มีการจัดเอกสารอยู่ในห้องด้วยคุณ

ทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นนี้

ได้มีรถดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียง

คุณดูสิขนาดอยู่ไกลยังมองเห็นได้แต่ไกล

เดินทางไปตรวจสอบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้

ก็เป็นเพลิงไหม้อาคารโรงเรียนนะนะ ค่ะ